เมื่อวานนี้คุณภาคภูมิเล่าไปว่าที่ขอนแก่นเขาก็ตามหาหมีควาย

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านยังช่วยตามหานะคะ
เพราะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บไปห้าคน
แล้วก็เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่เหมือนกับประจันหน้ากับเจ้าหมีควายด้วย

นี่ค่ะเขาเห็นเต็มอะนะคะ
คือเห็นแต่แต่ตามจับมันไม่ทัน
ไม่ทันค่ะไม่ทัน
หมีควายเนี่ยเล่นน้ำอยู่พอดีที่หนองน้ำค่ะ

นี่คือภาพเมื่อวานที่เจอแบบเต็มแบบนี้นะคะ

ในพื้นที่ตำบลศรีชมพูอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น

พุ่งเข้าหาคนจนคนเนี่ยแตกกระเจิง

วันนี้ก็เลยหากันใหม่ค้นหากันใหม่
หมีควายตัวนี้เข้าไปในป่าชุมชนผาสวรรค์บ้านเทพชมพูหมู่เก้า
ตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพูเนื้อที่เป็นร้อยไร่อะค่ะคุณผู้ชมก็อยู่อีกตำบลที่เจอหมีควายเล่นน้ำอยู่ในหนองน้ำอะนะคะ หมีควายตัวใหญ่ความ
สูงประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตรได้ค่ะรอยเท้าที่เจอเนี่ยนะคะ
กว้างประมาณสิบถึงสิบห้าเซนติเมตรเจ้าหน้าที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์
ที่แปดจังหวัดขอนแก่นกับฝ่ายปกครองและชาวบ้านในตำบลบริบูรณ์สามร้อยกว่าคนนะคะ
มีอาวุธปืนลูกซองมีปืนยิงยาสลบก็ช่วยกันค้นหาหมีควายนะคะ
แต่พื้นที่มันกว้างมากค่ะคุณผู้ชมก็ใช้พารามอเตอร์ช่วยช่วยค้นหาช่วยสำรวจนะคะ
ก็ยังไม่เจอนะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่หกกันยายน
ชาวบ้านโคกป่ากุงตะมนต์สีชมพูเขาเจอเจอเป็นครั้งแรก
หมีควายไปเดินอยู่ในไร่อ้อย
แล้วก็ประจันหน้ากันต่างฝ่ายต่างหนีกันคนละทิศคนละทางอะค่ะ
ดังนั้นนะคะตั้งแต่วันที่หกจนถึงวันนี้เนี่ย
ไล่ล่าเจ้าหมีตัวนี้มาตลอดนะคะ
เมื่อวานนี้โผล่มาที่ไร่อ้อย
วิ่งชนผู้หญิงท้องคนนึงนะ
แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้านจนบาดเจ็บไปห้าคน

อนันต์ปิ่นน้อยผู้มนุยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่แปดจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
พอใช้พารามอเตอร์ช่วยสำรวจเนี่ยค่ะ

หมีควายตัวนี้เดินหายเข้าไปในป่าชุมชนผาสวรรค์
่งหน้าไปทางหมู่บ้านอ่างทอง

ตำบลดงลานอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่น

เบื้องต้นล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

ห้ามประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปในพื้นที่ค้นหาหมีควาย

เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะคล้ายเมื่อวาน

เจ้าหน้าที่อาจจะมีปืนมียาสลบอะไรแบบนี้

แต่ชาวบ้านที่ไปช่วยที่ไม่ได้มีอาวุธนะคะ
บางทีอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ